ลกรุ่นใหญ่คนนี้นะคะพี่หลุยเชิญยิ้ม
โอ้โหคุณผู้ชมคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับภาพยนตร์หลายเรื่อง

คือพี่เขาอยู่ในวงการตลกเนี่ยสี่สิบปีนะคะ
แล้วก็ทำธุรกิจร้านอาหารด้วยคุณผู้ชม
ร้านอุดมซีฟู้ดเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะคะคือได้รับผลกระทบแบบมากจริงค่ะนะคะก็
จากที่เคยเปิดมาถึง หกถึงเจ็ด สาขาตอนนี้ต้องปิดตัวลงค่ะ
เพราะว่าโดนพิษโควิดเล่นงานทำให้ตอนนี้เหลือทั้งหมดสามสาขาค่ะ
พี่หลุยนะคะเปิดใจกับเราแบบแมนเลยนะคะบอกว่าเมื่อโดนแบบพิษโควิดเล่นงานแบบนี้นะคะ
ก็ขอกลับมาตั้งหลักใหม่ค่ะแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะก้าวต่อไปให้ดีกว่าเดิมค่ะ
พร้อมส่งให้ส่งกำลังใจให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ขายนะคะที่กำลังสบปัญหาเดียวกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ว่ายังไงเราก็ต้องสู้ค่ะไปฟังเสียงของพี่หลุยกันหน่อยค่ะ
ถือว่าโชคมากกว่าแล้วก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องที่ เห็นคุณค่าเรามากกว่าเนอะ
พี่ถึงต้องทำอาชีพเสริมเดียวด้วยกันมีร้านอาหารหรือมีกิจการทุกคนพยายามอยากมีกิจการเสริมทุกคนละครับ
เพราะว่าเรารู้ว่าอาชีพนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน
ตอนเปิดที่แรกแหละดีแน่นอนพี่เปิดมาประมาณหกปีที่แล้ว ได้รับผลทุกทุกสาขาเลย
โดนแน่นอนครับในเมื่อโดนปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องถอย นะฮะถอยมาเพื่อจะก้าวใหม่
ถ้าเกิดเราดันทุลังวิ่งวิ่งหัวชนฝาอย่างนี้ไม่ได้การทำธุรกิจหัวชนฝาไม่ได้
เป็นกำลังใจให้มากกว่าเป็นกำลังใจให้มากกว่าเพราะว่า มันโดนทุกคนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะพยายามจะ ให้ไอเดียว่าพยายามคุมคอร์สให้ได้ อืม นะคะก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายทุกท่านด้วยนะคะ อืม อืม นะคะ เออนะคะ ก็สู้ได้นะคะแต่ถอยก็ถอยมาตั้งหลักก่อนนะจ๊ะอืมนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยค่ะที่สู้ชีวิตนะ จริง